ปรากฏว่าไปเจอกับพนักงานขนส่งของบริษัทแห่งหนึ่ง

แต่เขาบอกว่าอ๋อไม่เป็นไรผมมีตัวอยู่แล้ว
ลองดูครับภาพวงจรปิดครับ

เกิดขึ้นที่สถานีขนส่งผู้โดยสาร
จังหวัดนครราชศรีมาแห่งที่สอง

บ่ายสองโมงยี่สิบสองนาที
ตามวันเวลาในวงจรปิด สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมา
ลองดูนะครับลูกศรสีเขียวคือผู้เสียหาย

แล้วคนก่อเหตุใส่เสื้อสีดำครับ
มีบางจังหวะ ที่เหมือนกับมีการโต้เถียงกันเสียงดังด้วยนะครับ

เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าทำไมดูเสียงดังกันจังเลย
นี่ฮะ ฝั่งผู้เสียหายมากันสองคน

ผู้ชายเสื้อดำก็ยังเดินตามมา

เหตุการณ์ในช่วงเวลานั้นเนี่ยผู้เสียหายพร้อมกับแฟนสาว
แบกสัมภาระอยู่ในขนส่งแห่งนี้
แล้วมีจังหวะหนึ่งผ่านพนักงานขนส่งบริษัทแห่งหนึ่ง
ก็คือผู้ชายชุดสีดำที่ลูกศรสีแดงชี้เอาไว้
จังหวะตอนนี้ครับที่กำลังจะเดินผ่าน
และเหมือนผู้ชายเสื้อสีดำมายืนขวางไว้หรือเปล่า
ทำท่าทำทางคล้ายกับจะขวางไว้ไหม
คือผู้ชายผู้หญิงผู้โดยสารเขาจะเดินทางเข้ากรุงเทพ
จังหวะนี้ก็จะเดินผ่านไปแต่ว่าก็ต้องหยุด
พอหยุดปั๊บเมื่อกี้ขวางทำไมทำท่าเหมือนมาขวางเลยหันไปมอง
คล้ายกับถามอะไรบางอย่างแล้วทั้งคู่ก็มีปากเสียงกันครับ
พนักงานคนดังกล่าวผลักอกผู้โดยสารแล้วมีช่วงหนึ่ง
ผู้หญิงแฟนของผู้โดยสารฝั่งผู้เสียหายเนี่ยครับ
หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายรูปพนักงานเสื้อสีดำคนนั้น
ก็เลยทำให้เหมือนเขายิ่งไม่พอใจครับไปคว้ามือถือมาจากผู้หญิง
แล้วสุดท้ายเธอก็ไปแย่งคืนมาได้นี่คือภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วมีคนกลางเข้ามาช่วยห้ามดึงเสื้อตบไหล่เอาไปเถอะไปเถอะ
ยังไม่หยุดหันมาชี้หน้าแล้วก็เถียงกันไปเถียงกันมา
ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับก็ต้องไปตามหาความจริงเรื่องนี้กันหน่อย
ว่ามันเป็นยังไงทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปพบกับนายวัฒนาหรือว่านายโจ้
อายุ สามสิบสี่ ปี ผู้เสียหายในคลิปเหตุการณ์นี้แหละครับ
เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยตัวเขากับแฟน
จะเดินทางจากโคราชเข้ากรุงเทพ กำลังเดินเดินอยู่
ปรากฏว่าพนักงานผู้ชายเสื้อสีดำคนนั้นก็มาถามจะไปไหน
เขาเองก็บอกว่าอ๋อไปกรุงเทพ ผู้ชายคนนั้นก็เลยชวนขึ้นรถทัวร์
บอกว่าขึ้นรถเลยนี่เดี๋ยวออกบ่ายสองครึ่ง ตัวเขาเองปฏิเสธแล้วก็เดินจากมา
ปรากฏว่าได้ยินว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ยพูดมาว่าทำไมโง่จัง
ไอ้จุดคือพูดคำหยาบด่ามาครับด่าตามหลังมา
เขาได้ยินก็เลยหันไปถามว่าพี่ว่าใคร
ซึ่งฝั่งผู้เสียหายยืนยันว่าถามด้วยถ้อยทีที่สุภาพ
ปรากฏว่าพนักงานคนนั้นผู้ชายชุดดำครับเข้ามาผลักอก

เขาเลยตัดสินใจจะโทรแจ้งตำรวจ
จังหวะนั้นพนักงานคนนั้นบอกว่ายังไงรู้ไหมฮะ

ไปสิบนาทีตำรวจมาถึงปรากฏ
ผู้ชายคนที่บอกว่ามึงโทรเลยกูจะรอ

ไม่รู้เหมือนกันหายไปไหนก็ไม่รู้ครับ
และความผิดที่เกิดขึ้นเนี่ยส่วนตัวของผู้เสียหายมองว่า
อันนี้ผมมองว่าเป็นความผิดส่วนบุคคลนะ

เถียงกับเขาพักหนึ่งเขาก็ยังไม่เลิกนะแล้วก็ตามมาหาเรื่องต่อเรื่อยๆเพราะแฟนผม
จะถ่ายโทรศัพท์ถ่ายรูปเขาไว้ เขาก็ดึงโทรศัพท์ไป แล้วเขาก็แย่งกลับมา อืม แล้วมีมีการด่าทออะไร
เขาก็เขาก็ด่านะครับ แต่มีการลงไม้ลงมือไหมครับ ยังยังไม่ถึงขั้นนั้น ยังไม่ถึงขั้น แต่ผลักอกกับดึงคอเสื้อพฤติกรรมเขาเนี่ยนะครับมันไม่เหมาะสม อ๋ออยากอยากให้ทำไงครับ
อยากให้พ้นสภาพการเป็นพนักงานต้อนรับ อ๋อ ก็คือ เหมาะสมมาก ตัวเขาที่เป็นพนัก

ลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อนเป็นหลักฐานครับ
ในขณะเดียวกันทีมข่าวของเราลงพื้นที่

จังหวัดนครราชศรีมาแห่งที่สอง
ก็บริเวณจุดเกิดเหตุครับที่นี่ฮะ

พนักงานผู้ชายคนในคลิปวงจรปิด
ไม่ได้มาทำงานครับคุณผู้ชมพี่มิ้ว
เราได้เจอกับหัวหน้าสถานีขนส่งผู้โดยสาร

ผู้ก่อเหตุเป็นพนักงานประจำท่ารถ

เข้ามาเดินรถร่วมกับบริษัทขนส่งจำกัด

ทราบว่าผู้ก่อเหตุกำลังโวยวายใครอยู่ก็ไม่รู้
แล้วผู้เสียหายบังเอิญว่าอยู่ใกล้พอดี
น่าจะเกิดการเข้าใจผิด
คิดว่าผู้ก่อเหตุกำลังต่อว่าผู้เสียหาย
ซึ่งก็มีการขอโทษกันไปแล้ว
อันนี้คือหัวหน้าสถานีขนส่งแห่งนี้
เล่าให้ฟังผ่านทางโทรศัพท์นะครับ
ในขณะที่ผู้จัดการสถานีขนส่งผู้โดยสาร
จังหวัดนครราชศรีมาแห่งที่สองบอกว่า
เบื้องต้นทางสถานีประสานไปยังบริษัทต้นสังกัดของผู้ก่อเหตุแล้ว
พร้อมให้ออกคำสั่งพักงานครับ
ให้พักงานผู้ก่อเหตุก่อนไม่ให้เข้ามาในพื้นที่เจ็ดวัน
ส่วนบริษัทต้นสังกัดจะลงโทษเพิ่มหรือเปล่า
อันนั้นแล้วแต่เลยเป็นอำนาจหน้าที่ของบริษัทจะพิจารณา
แต่ในมุมของสถานีขนส่งเห็นว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
เพราะผู้ก่อเหตุเป็นพนักงานในท่า
แล้วก็พบว่าพนักงานคนดังกล่าวมีประวัติก่อเหตุลักษณะคล้ายกันแบบนี้มาแล้วหนึ่งครั้ง
ดังนั้นตอนนี้ให้พักงานก่อนเจ็ดวัน

พอพ้นเจ็ดวันก็น่าจะกลับมาทำงานได้